ตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันนี้จับกลุ่มเครือข่ายลักลอบขนส่งยาเสพติดนะครับใจกลางเมืองสมุทรสาครครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมาก
และพบว่าเครือข่ายนี้กำลังจะลำเลียงยาเสพติดส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้

ติดตามจากรายงานโดยคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นยาเสพติด

นายอัสมินยะแต่ชาวจังหวัดนราธิวาส
สมาชิกขบวนการค้ายาเสพติด

ลานจอดรถด้านหลังห้างสรรพสินค้า

ผู้ต้องหาทั้งหมดยอมให้จับกลุ่มโดยละม่อม
ไม่มีการต่อสู้ขัดขืน
เขามอบให้ผมมารับรถแค่นั้นพี่ ครับ มารับรถ แล้วทราบไหมคะว่าในรถมันมียาเสพติด เขาสั่งการยังไง เขาสั่งการยังไงคะ ไม่ไม่รู้ครับ อะไรครับ เขาบอกให้
มาเอาลูกกลับไปถึงไปส่งก็ลูกพี่ ครับ โทรศัพท์มาบอกเรา แต่เราก็ไม่ทราบ ไขไขไขฝาเหล็กเลยไขฝาเหล็กเลย

ตำรวจพบไอซ์ ยี่สิบสาม กิโลกรัม
ซุกซ่อนในล้อยางรถยนต์อะไหล่
ส่วนยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เม็ด

นายอัสแตร์ยังคงให้การภาคเศษยอมรับว่า

มียาเสพติดจำนวนมากซุกซ่อนไว้

ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานว่า
สามารถเอาผิดผู้ต้องหาทั้งหมดได้
เพราะมีการติดตามเส้นทางขนยาเสพติด

จึงเข้าสกัดกั้น ก่อนที่ยาล็อตนี้

และผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

ก็คือเส้นทางจากสปลาว

เราเชื่อว่าจะผ่านแดนไปยังมาเลเซียนะครับ

กันทำตามระยะทางและพื้นที่สองคน
ทำหน้าที่ลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งลาวเข้ามาในราชอาณาจักรไทย

จากนั้นจะนำส่งมอบให้กับขบวนการอีกสองคน

ซึ่งนัดมารับมอบในจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อเตรียมส่งไปยังอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
และเตรียมส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นปลายทางสุดท้าย
เพราะยาเสพติดล็อตนี้หากผ่านไปยังประเทศที่สาม
จะมีมูลค่าสูงขึ้นถึงสิบเท่า
คือจากกรณีของเคสนี้นะครับ

มาขึ้นมาจากจังหวัดนาธิราชมาทางภาคใต้
แล้วก็มีแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นมาเลเซีย
เพราะฉะนั้นไอซ์ตรงนี้ส่วนหนึ่งน่าจะมีการรับลอก
ออกนอกประเทศผ่านไปทางประเทศมาเลเซีย
หรือไปทางประเทศใกล้เคียงอย่างเช่นไต้หวันหรือว่าออสเตรเลีย
เพราะว่าเป็นกลุ่มของลูกค้าที่มีฐานะ
พอที่จะ ซื้อ การบริการในเรื่องของยาเสพติดประเภทที่มีราคาสูงได้ครับ
โดยกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม
คือกลุ่มผลิตยาเสพติดซึ่งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน

และกลุ่มที่เอายานรกเหล่านี้เข้าไปแพร่ระบาดในพื้นที่ชุมชน
เมื่อถึงตอนนั้นการเข้าจับกลุ่ม
และนำเอายาเสพติดออกจากชุมชนย่อมเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก
หน่วยงานที่มีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดอย่างบชปส.

นอกจากการใช้เทคโนโลยีและกำลังพลเพื่อสกัดกั้นยาเสพติดแล้ว
ยังมีการขยายผลถึงกลุ่มนายทุนกลุ่มผู้สั่งการ
ซึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีหมายจับอยู่แล้ว
รวมถึงตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดอย่างเคร่งครัด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน